เบรกนี้ก็เป็นเรื่องราวของสังคม
แล้วก็เรื่องราวของครอบครัวนะครับ

คือเขาตระเวนไปแบบว่าช่วยตัวเองให้สาวดู

ถูกตำรวจตามไปรวบตัวได้

พบประวัติว่าต้องรับยารักษา
จากโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องครับ
ตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานี

หลังได้เบาะแสของหนุ่มป่วยโรคจิต

นักศึกษาสาวคือตระเวนไปตามหอพักหลายแห่ง
แล้วก็มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วสามราย
แล้วก็บอกรูปภัณฑ์สันธารตรงกันนะครับ

เป็นชายหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่พักอาศัยอยู่กับแม่
ทั้งยังพบยาคลอโปมาซีน
ซึ่งใช้รักษาอาการผู้ป่วยจิตเพศนะครับ
รวมทั้งยาอีกหลายชนิดของโรงพยาบาล
พระศรีมหาโพอุบลราชธานี

ที่รักษาผู้ป่วยโรคจิตและผู้ต้องหาครับ
ก็เพิ่งจะไปรับยาชุดใหม่
มาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองครับ
ด้านของผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าก่อเหตุสำเร็จความไคร่
ไปช่วยตัวเองแล้วก็พยายามที่จะบุกเข้าไปในห้อง
หอพักของนักศึกษาสาวหลายครั้งจริง

ว่าลูกชายนั้นมีอาการป่วยทางจิตมานานหลายปีแล้ว
แล้วก็ต้องรับยามากินตามแพทย์สั่ง
โดยเธอเองไม่รู้ว่าลูกชายไปก่อเหตุอะไรไว้บ้าง

ผู้ต้องหาเคยก่อเหตุกระทำอนาจารย์และบุกรุกไปแล้ว
เรื่องต้นจึงแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการ

และก่อความเดือดร้อนรำคาญทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะครับ

ปฐุมธานีตำรวจภูทรธัญบุรี
ตามจับกลุ่มหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีได้พร้อมของกลาง
หลังก่อเหตุขโมยทรัพย์สินของพ่อค้าแม่ค้า
บริเวณหน้าหมู่บ้านแพรมาพรนะครับหมู่สี่ตำบลบึงยี่โถ
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพพฤติกรรมของผู้ต้องหาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
โดยขณะเข้าไปขโมยทรัพย์สินหนุ่มรายนี้ได้ช่วยตัวเองไปด้วย

เออก็เป็นคดีที่แปลกอยู่นะฮะดูสิฮะ
ขณะที่ผู้ชายคนนี้ไปตระเวนลักทรัพย์ตามร้านค้า
แต่เขาใช้มือขวาของเขาชักอวัยวะเพศอยู่

มันตื่นเต้นเหรอคะ ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาก็โดนทั้งสองข้อหานะฮะ
ก็ถูกจับไว้ได้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยึดทรัพย์สินกลับคืนมาได้
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์เมื่อปีที่แล้ว
ปัจจุบันเป็นคนเร่ร่อนไม่มีหลักแหล่ง
มักจะชอบไปนอนอาศัยแถวสาราที่พักผู้โดยสารหน้าวัดมูลจินดาบราม
ซึ่งผู้ต้องหาก็สารภาพว่าเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ สี่ถึงห้า เดือน
และไม่มีงานทำก็เลยตระเวนลักทรัพย์สินที่หยิบง่ายขายง่าย
เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายประทังชีวิต
โดยในวันเกิดเหตุนะครับได้เข้าไปขโมยสินค้าขโมยของ
และมันเป็นช่วงจังหวะเดียวกับที่เกิดอารมณ์ทางเพศพอดี

เราก็ไม่ได้ถามเหตุผลอะไรมากมายเขาบอกมาแค่นี้เราก็ว่าไปตามแค่นี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มนะครับ